ร้านตัดผมเนี่ยที่ระยองครับเออเป็นสาวเจ้าของร้านตัดผมเขาบอกว่าเจอโรคจิตเนี่ยบุกมาถึงหอพักเลยนะ
แล้วมาตรงไอ้ราวตากผ้า แล้วยืนทำอะไรสักอย่างไม่รู้ อืม
ดูยากหน่อยคุณผู้ชมฮะ ผู้ชายคนนี้เดินวนเวียนอยู่แถวราวตากชุดชั้นใน ทำอะไร
คิดว่าทำอะไรอ่าคล้ายกับสำเร็จความใช่หรือเปล่าอืมความใช่หรอความค่ายเออความค่ายอ่ะนะฮะ
เหตุเกิด สามสิบ เมษายนตอนสี่ทุ่มครับ
เจ้าของร้านชื่อว่านางสาวนรมน ร้านตัดผมของคุณนรมนเขาชื่อบริษัทแต่งหล่อไม่จำกัด
แม่ชื่อดีแล้วเป็นเจ้าของหอพักด้วยเป็นเจ้าของห้องพักนี่ฮะ
คนนี้พี่เบิร์ตนะนี่คุณนรมนนะแล้วก็เอาคลิปมาลงเฟซบุ๊ก
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเธอไปทำธุระข้างนอก แต่ลูกชายเธอวัยแปดขวบนอนอยู่ในบ้านคนเดียว
จู่ผู้ชายในคลิปบุกมาหลังร้านชะโงกเข้าไปดูในบ้านว่ามีใครอยู่หรือเปล่า
หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปในห้องของน้องชายเธอรื้อข้าวของเสื้อผ้านี่กระจัดกระจายเลยนะ
นี่ครับเปิดให้ดู คุณนฤมลเปิดให้ดูนะ
เปิดให้ดูนี่ตรงห้องตรงนี้โดนลื้อกระจายเลยแล้วก็เดินมาอ่า
ผู้ชายคนนั้นเดินมาแถวราวตากผ้าซึ่งชุดชั้นในก็ตากอยู่เพียบ ค่ะ
กล้องเห็นว่าเขาทำท่าเหมือนจะถอดกางเกง
คุณผู้ชมเดี๋ยวขอดูอีกรอบได้ไหมในวงจรปิดเนี่ย
ถ้าเหมือนถอดกางเกงหรือเปล่า ดูไกลอยู่เหมือนกันนะ เหรอ ใช่
จังหวะนั้นลูกชายของคุณนรมนเห็นเข้าครับ อ้อ
ก็เลยร้องขึ้นมาผู้ชายคนนั้นก็เลยตะเพิดวิ่งหนีไปเลย ค่ะ
เหตุการณ์นี้เธอหวาดกลัวมากกลัวว่าจะเป็นโรคจิต

เพราะปกติก็ใช้เส้นทางหลังร้านเนี่ยเดินเข้าบ้านตลอด

ไม่ให้คนร้ายในย่ามใจก่อเหตุซ้ำอีกครับ

ต้องระวังด้วยโดยเฉพาะสาวๆแบบเธอนี่แหละ

ครับบริษัทแต่งหล่อไม่จำกัดนะฮะร้านของเธอ